อีกหนึ่งเรื่องค่ะไปดูกันที่คลิปที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันสองแง่สองมุมบ้าง
คุณครูลงมาทำความสะอาดห้องเรียนด้วยตัวเอง
ปกติเนี่ยเวลาเราเป็นเด็กนักเรียนเราก็จะมีแบบว่าเวรวันพุธวันจันทร์วันอังคารไล่ชื่อ ไป อา

คุณครูก็เลยทนไม่ได้จริงต้องทำเองแล้วมีนักเรียนบันทึกคลิปนี้ไว้ได้ค่ะ
คลิปนี้นะคะโผล่บนสังคมออนไลน์ค่ะเป็นคลิปคุณครูนี่แหละ
กำลังทำความสะอาดห้องเรียน โดยก็มีนักเรียนคนหนึ่งแอบถ่ายไว้ได้นะคะ
ผู้โพสต์เนี่ยเขียนว่าเมื่อนักเรียนไม่ทำเวรความสะอาดห้องเรียน
คุณครูจึงต้องลงมือทำเอง

ก็สร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตเป็นจำนวนมากว่าโหนี่ทำคนเดียวจริงๆนะเนี่ย
กวาดถูอย่างขยันขันแข็งเลยนะคะ
ทำไมนักเรียนหายไปไหนคุณครูถึงต้องลงมือทำเองแบบนี้
พร้อมกับบางส่วนก็ยกย่องหัวใจความเป็นครูของคุณครูท่านนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าคุณครูท่านนี้คือคุณครูสุพีรชัยพินโยดม
ก็ชื่อเล่นเรียกสั้นๆ ครูพี วัย สี่สิบแปด ปีนะครับ ค่ะ
เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับเจ็ดถึงห้าทับเก้า
โรงเรียนมัธยมบ้านบางกะปิ
ทีมข่าวเราต่อสายไปพูดคุยกับคุณครูเลยถึงเหตุการณ์ดังกล่าว
ทราบว่าคุณครูถูกแอบถ่ายไม่รู้ตัวฮะ
อุ๊ยตายแล้วผมไปเป็นดาราในเน็ตนั่นแหละครับ
เป็นแคนดิตแอบซ่อนกล้องแล้วอยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยไม่ช่วยครูเหรอคนที่ถ่าย
ก็อยากได้ภาพไง ใช่ไหมฮะ ในภาพก่อน ชื่นชมครู เออ
อุตส่าห์ไปแอบถ่ายไม่บอกให้ครูรู้ ครู ก็มาเห็นในเน็ตเหมือนกับที่ทุกๆคนเห็นพร้อมกันนี่แหละ ค่ะ เอ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับครูถูกแอบถ่าย หลังจากนั้นก็ได้ไลน์บอกนักเรียนในกลุ่มว่า
ให้ทำความสะอาดห้องเรียนก่อนกลับบ้านเนื่องจากก่อนหน้าหนึ่งวัน
ทางผู้อำนวยการโรงเรียนได้สุ่มตรวจห้องเรียน โอ้โห ยังกระสุ่มผับสุ่มบาร์เลยสุ่ม ค่ะ
โทษสุ่ม สุ่มตรวจ ผับเลยทีเดียว นะมีการสุ่มตรวจห้องเรียนด้วย สุ่มตรวจ เออ
เพราะว่าบางห้องมีความสกปรกแล้วก็ถ่ายรูปลงในกลุ่มบุคลากรโรงเรียน
เดี๋ยวนี้เขามีไลน์กันโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นกรุ๊ปๆนะฮะ ค่ะ
ครูพีจึงกลัวว่าห้องของเด็กที่เป็นที่ปรึกษาอยู่เนี่ยจะถูกถ่ายเก็บไว้จึงจะทำให้ดูไม่ดี น่

ครูตอบอย่างตรงไปตรงมามากๆ จริงๆ จะตอบให้หล่อกว่านี้หน่อยก็ได้นะฮะ

หลังจากพิมพ์สั่งในไลน์ประมาณครึ่งชั่วโมง นี่ทางคุณครูจึงเดินขึ้นไปตรวจ อา
แต่พบว่าห้องเนี่ยก็ยังสกปรกมาก
ขนาดบอกเด็กแล้วนะ เด็กยังไม่ทำเลย ค่ะ
ออกกันไปหมดห้องเลย สภาพนี่ดูไม่ได้อืม
ไม่มีนักเรียนคนไหนขึ้นมาทำเวร
วินาทีนั้นครูยอมรับว่าโกรธนิดๆ

โดยไม่คิดว่าจะถูกแอบถ่ายไว้
โดยครูพีก็ยอมรับว่าหลังจากที่คลิป
ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียลหลายช่องทาง
ก็มีทั้งคอมเมนต์ดี แล้วก็มีทั้งคอมเมนต์ไม่ดี

ก็เลยมีการทำการตักเตือนเด็กๆไปเล็กน้อย
ว่านี่ก่อนเธอทำอะไรเนี่ยควรจะบอกกันก่อน

ซึ่งเด็กที่ถ่ายคลิปก็ได้ขอโทษกลับแล้ว

ต่อไปเรามาทำเวรด้วยกันนะ

เราอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมเราใช้ห้องเรียนร่วมกัน
เราก็ต้องร่วมรักษาความสะอาดร่วมกันด้วย

สิ่งที่ครูพีทำนะ ถ้าใน เชิงการบริหารองค์กร อืม
เขาเรียกว่าหัวสายหางกระดิก
คือเมื่อผู้ออกคำสั่งลงมือทำเอง